คุณผู้ชมครับเกิดเป็นคนก็ต้องดิ้นรนสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับ
ถ้ายังไม่มีกำลังใจอยากจะให้ดูเจ้าหมาตัวนี้เป็นแบบอย่างนะ
มันพิการมันถูกหมาใหญ่รุมกัดจนมันเหลือขาแค่สองข้างเท่านั้น
แต่มันก็ไม่ยอมหมดหนทางอะนะ

พยายามจะใช้ชีวิตเหมือนหมาปกติทั่วไป

เอ็นดูทีเดียวมีเสื้อด้วยเห็นไหม มันถากถากถากไป นี่ไงขาเขาพิการ
น่าสงสารแล้วก็น่าเอ็นดูไปในเวลาเดียวกันนะครับ ค่ะ
เจ้าหมีเป็นหมาตัวผู้ตัวเล็กนะฮะ
บนตนาวศรีอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

แต่มันสู้ชีวิตไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาที่มันเป็น
มันก็ยังสามารถที่จะอดทนแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ

คือเรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยโดยพลทหารอภิวัฒน์มีแก้วนะครับ
เป็นกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งหนึ่งศูนย์
แล้วก็เป็นผู้ดูแลเจ้าหมีหมาพิการตัวนี้แหละ
เขาบอกว่าจริงแม่ของเจ้าหมีเนี่ยอยู่ที่ฐานของเขาแหละ
แม่เจ้าหมีเนี่ยจะออกไปปฏิบัติหน้าที่กับกำลังพลในการลาดตะเวนเป็นประจำ
ก็เป็นหมาประจำกองร้อยนะฮะออกไปลาดตะเวนตามแนวชายแดน
ทหารไปไหนเอาไปกันไปไปกันไปไปด้วยกัน
เพื่อเป็นการอะไรป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แม่ของมันทำหน้าที่นะฮะจนมาเมื่อปีก่อนแม่เจ้าหมีก็คลอดเจ้าหมีออกมา
พี่น้องรวมกันสามตัวหลังคลอดแม่ของมันก็ยังคงเดินตามกำลังพลออกไปลาดตะเวนอยู่บ่อยครั้ง
ก็ปล่อยให้ลูกสามตัวอยู่แต่ในพื้นที่ตรงนี้
จนปีที่แล้วเนี่ยเจ้าหมีเริ่มโตขึ้นมา
พฤติกรรมเหมือนแม่เลยครับนะชอบเดินตามกำลังพลไปลาดตะเวน
แต่กำลังพลไม่รู้ว่าเจ้าหมีมันตามไป

รู้เพราะมันตัวเล็กมันเดินช้าหน่อย
ทำให้มันเดินไปปุ๊บมันเจอหมาใหญ่ของชาวบ้านรุมกัด
จนขาหลังสองข้างพิการ
ตอนนั้นทุกคนคิดว่าโอ้โหเจ้าหมีไม่น่าจะรอด
มันตายแน่เพราะมันสาหัสเหลือเกินครับ
แต่เขาบอกว่าเชื่อไหม มันดิ้นมันสะบัดมันสู้
แล้วมันก็อดทนในความเจ็บปวดจนมันสามารถที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้

ผู้บังคับการกองร้อยทหารพราและกำลังพลทุกนาย
ร่วมกันสละเงินนะฮะในการช่วยมันตลอด

มันชอบเดินแบบนี้ ชอบอยู่ได้ด้วยตัวเองอะนะ
วิวแชร์ครับเขารวมเงินทำให้มันก็ไม่ยอมใช้

แต่มันมีความน่ารักขี้เล่นซื่อสัตว์กับเจ้าของ

เป็นสุนัขขวัญใจของทุกคนแหละ
แล้วก็คอยระวังภัยให้กับกองร้อยทหารพรานด้วยนะฮะ
เมื่อเห็นอะไรผิดปกติมันก็จะส่งสัญญาณจะเห่าเรียกแล้วนะ
ที่สำคัญนะคือภาพของเจ้าหมีเนี่ยมันกลายเป็นกำลังใจของกำลังพล
และคนที่ไปพบเจอมันเป็นอย่างมากคือ
หมายังไม่ยอมแพ้แล้วคนอย่างเราเนี่ยจะยอมแพ้ได้ยังไง
ดูสิเขายังอดทนยังอยู่ได้ด้วยแบบไม่ยอมแพ้จริง

เออเนี่ยน่ารักเอามาฝากกันนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมข่าวเย็นไทยรัฐของเรานะ